ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ
ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง ชูวิทย์ตี

สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ชูวิทย์ตีแสกหน้านะคะ
วันนี้มีประเด็นคลิปต่อ เนื่องจากเมื่อวาน ก็
ก็อย่าไปว่าคนบ้าคนเมา
อย่าถือสาคนบ้าอย่าว่าคนเมา
เพราะว่ารักษณะแบบนี้เนี่ย

คือเข้าไปในป้อมตำรวจด้วยใช่ไหม คือ ไปโวยวายเลยค่ะ
ก็ต้องทราบก่อนนะบางคนอาจจะไม่เข้าใจ
ป้อมก็เป็นคือป้อมเนี่ยผมสร้างมาเอง

ป้อมจราจรทั้งหมดที่ผมทำเนี่ย

ป้อมนี้ตรงแยกสารแดง

ป้อมนี้ผมสร้างมาสี่แสนกว่าบาท
เมื่อยี่สิบกว่าปีที่แล้ว
มอบให้กับสถานีตำรวจทุ่งมหาเมฆ
ข้างในมีห้องน้ำนะครับ
มีห้องน้ำมีตู้น้ำมีแอร์นะฮะ

ป้อมตำรวจสมัยก่อนมันไม่มี

ผมเป็นคนที่ปรับปรุงพัฒนามาให้
ก็คนนี้เป็นชายนักกล้ามด้วย
แต่ทำไมหลังเล่นทั้งแอลกอฮอลสูบทั้งบุหรี่ก็ไม่รู้นะ
ก็ด่าว่าตำรวจ
จนกระทั่งมีการ แจ้งความนะฮะท่านพลตำรวจเอกวีรชัยทรงเมตตาวันนี้ท่านก็ แถลงข่าว
ข้อหาทั้งหมดที่หนุ่มบิ๊กไบท์นี่ได้เนี่ยเจ็ดข้อหาด้วยกันครับ

อะไรไปบ้างนะในคลิปเท่าที่ดูก็รู้สึกว่า
ก็เข้าไปในป้อมนี่แหละนะคือป้อมเนี่ยก็เป็นสถานที่ที่ที่ไม่ได้ให้บุคคลทั่วไปเข้าไป
อ๋อ ไม่ใช่ใครจะเข้าไปก็ได้ นะครับ
ก็ไม่ใช่ไม่ใช่ครับมีห้องน้ำไงมีห้องน้ำเหมือนกับที่พักอาศัยนั่นแหละ
เหมือนกับว่าเข้าไปแล้วก็เข้าไปในข้อหากรณีบุกลุกแหละ
อันนี้เขาเข้าไปด่าว่าตำรวจ
ก็ต้องบอกก่อนว่าทางตำรวจเนี่ยดาบตำรวจท่านนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมี ความ เป็นมืออาชีพใจเย็น
นะฮะ แล้วก็ไม่ไม่ไปตอบโต้นะฮะซึ่งลักษณะอย่างเงี้ย ก็คงจะทำให้ นายคนนี้เนี่ย ก็เอาใหญ่เลย

ใช่โทรศัพท์ไปคุยกับรุ่นพี่จะให้เคลียร์
แล้วก็บอกด้วยสงสัยจะเมาจริง

ยอมรับ เออพี่ผมไม่ใส่หมวกกันน็อก แล้วก็กินเหล้าด้วยเออพูดชัดเจนดังลั่นป้อมเลย ยอมรับว่าตัวเองเมาแล้ว แล้วเมา นะ
ก็คือ ดาบตำรวจประวิทย์ บุญมาสูงเป็น พบหมู่จราจรสนทุ่งมหาเมฆ
ปฏิบัติหน้าที่ควบคุมสัญญาณไฟจราจรอยู่ในบริเวณสี่แยกสารแดงถนนพระราม
สี่ ทีนี้ข้อหาที่เขาด่าด่าทอต่อว่าอะไรเจ้าหน้าที่เนี่ยนะ ทางตำรวจเขาตั้งมาด้วยกันเจ็ดข้อหา
เอาข้อหาที่เริ่มมาจากเมาสุราในขณะขับขี่รถนะสองไม่สวมหมวกนิรภัย
ปิดบังส่วนหนึ่งส่วนใดของป้ายทะเบียนนะฮะ สี่ไม่ผู้ซ้อนท้ายก็ไม่สวมหมวกนิรภัย โอ้โฮ อาใช่
ส่งเสียงเร่งเครื่องยนต์เสียงดัง นะดูหมิ่นเจ้าพนักงานขณะ ปฏิบัติหน้าที่อืม อืม
บุกลุกเข้าไปในห้องควบคุมสัญญาณไฟจราจรอันเป็นพื้นที่ห้ามซึ่งไม่ใช่สถานที่บริการประชาชน
บุกลุกนี่ก็หนักนี่คุณชุวิต อ่าครับก็ปีหนึ่งเลยครับนะปีหนึ่งอ่าใน
คนนี้เข้าไปใน โรงใน ห้องขังของสน ทุ่งมหาเมฆก็ยังจะ ไป ถ่ายรูป อาค่ะ เซล ฟี่
คือมันเป็นพฤติกรรมเรียนแบบไหม

ว่าทำอย่างนี้แล้วมันเท่
นะ เขาดูภูมิใจนะเขาเขียนว่าอะไรนะชีวิตชีวิตนึงต้องเคยเข้าเหรอหรือยังไงนะ
ชีวิตนี้ไม่เคยติดคุกแต่ต้องมี

ตรงนี้มันยังไม่ใช่คุกนะครับก็ต้องเรียนให้ทราบว่ามันเป็นแค่ห้องขัง
ระยะเวลาที่ทางสถานีตำรวจจะควบคุมตัวได้ก็ สี่สิบแปด ชั่วโมงหรือ สอง วัน
คงไม่ได้มากกว่านั้นหลังจากนั้นก็จะทำเรื่องส่งฟ้อง
ก็ขออำนาจศาลในการเอาไปฝากขังไว้ตามเรือนจำ
รับที่ศาล นะประมาณเย็นๆแหละครับ สี่ห้าโมงก็จะเอาไปส่งที่ เรือนจำใน กรุงเทพก็ไปที่เรือนจำพิเศษ นะ ค่ะ อืมอืม
พิเศษฝั่งทน หรือถ้าเป็นคดียา
ไปทันสถานบำบัดกลางถ้าเป็นผู้หญิงก็ไปทันสถานหญิงกลาง
นะฮะ คุณชุวิตอย่างในห้องขังนี่คือเขาเขาไม่ไม่ยึดโทรศัพท์มือถือไม่อะไรเหรอคะก็คือแบบ ครับ

ที่นั่นมันพอดีมันเป็นห้องขังของของโรงพักนะฮะ
ก็คงจะไม่ได้อาจจะไม่ได้เข้มงวดเสียเท่าไหร่นะฮะ
เพราะว่าถึงเวลาแล้วมันก็ต้องไปที่ถ้าไม่ได้ประกันตัว
และนี่เขาประกันตัวไปใช้เงินประกันตัวหนึ่งหมื่นบาทในกรณีเมาแล้วขับ
ตรงนั้นสี่สิบแปดชั่วโมงก็อาจจะไม่ได้เข้มงวดมาก
เพราะว่าเป็นห้องขังเท่านั้นเอง
อยู่ในตามโรงพักสถานีตำรวจต่างก็มีห้องขังสี่สิบแปดชั่วโมง
หลังจากนั้นแล้วถ้าเกิดไปที่เรือนจำ
อันนั้นแหละครับเขาจะค้นนะฮะไม่ว่าจะเป็นยาไม่ว่าจะของใช้ส่วนตัว
ไม่ว่าจะเป็นบุหรี่มือถือก็ไม่ได้เข้าไป
อันนี้เลยถือโอกาสเข้าไปในห้องขังที่โรงพักเลย
ถือโอกาสถ่ายถ่ายรูปตัวเอง
โชว์นะครับ อ่า ถ่าย อืม
ก็ เห็นได้ข่าวว่าแต่ก่อนเป็นนักเพาะกาย
มือก็คาบบุหรี่ด้วยแอลกอฮอล์ด้วย
แต่มีคลิปล่าสุดออกมาขอโทษแล้วนี่คุณชุวิตเรียบเรียบร้อยแบบนึกว่าเป็นฝาแฝดอะ

หลายเรื่องนะฮะหลายคน
เวลาที่ไปอีกลักษณะหนึ่งนี่เหมือนกับ
โอ้โหใหญ่โตมากพอมาอีกลักษณะหนึ่งนี่เรียบร้อย

กรณีของนายคนนี้เนี่ยก็ต้องมีอุทาหรณ์นะฮะท่าน

ผมก็เห็นด้วยกับท่านเป็นอุทาหรณ์ให้กับบุคคลทั่วไป
ได้เห็นว่าเอ๊ะในลักษณะนี้ไปมีเรื่องแบบนี้เนี่ย

เจ็ดข้อหาเนี่ยโดนเข้าไป เจ็ดข้อหานะฮะ
ดังนั้นประชาชนทุกท่านเนี่ยก็สามารถจะจะได้ดูนะฮะ
ได้ดูไว้ ให้เป็นตัวอย่าง
นะครับเพราะเจ็ดข้อหานี้นะฮะถ้าผมชี้แจงให้ดูนะ
ตามกฎหมายเนี่ยนะตามกฎหมายนี่เอาไว้เลยนะ
คือมาตราหนึ่งสามหกเมื่อวานผมได้พูดไปแล้วเรื่องดูหมินเจ้าพนักงาน
หรือเลวเป็นตำรวจได้ยังไง
อันนี้โดนนะฮะคือตำรวจเขาก็ดีนะ

จะเป็นที่ประเทศอังกฤษประเทศสหรัฐอเมริกา

ถึงขนาดจะต้องจับแล้วก็ใส่กุญแจมือโดยทันที

แต่ว่าตำรวจไทยนี่ก็ค่อนข้างที่จะใจดีนะ
ปล่อยให้พูดนะครับผมครับผมตลอด
ได้ครับ ขอบคุณครับ เชิญเลยครับ เออนะนะ
ก็คือระวังโทษไม่เกินหนึ่งปี
ในกรณีที่ดูหมินเจ้าพนักงานในขณะปฏิบัติหน้าที่
ปรับก็ไม่เกินสองหมื่นบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
อันนี้แหละครับก็คือที่ป้อมตำรวจเนี่ย
บางส่วนเข้าไปทำการใดเป็นการรบกวนครอบครองอสังหาริมทรัพย์นั้นนะฮะ
ที่โดยอยู่ของเขาโดยปกติสุขโดนไปอีกหนึ่งปี
จราจรทางบกนะฮะเมาสุราอันนี้ก็โดนปรับนะฮะหนึ่งหมื่นถึงสองหมื่นบาทนะฮะ
ขับขี่จักรยานยนต์โดยที่ไม่สวมหมวกอันนี้ก็เป็นโทษของจราจรโดนปรับ
ก็โดนปรับนะฮะ อันนี้รู้สึกว่าจะโดนไป คุกก็จะมีสองปีนะ
ไปติดคุกใหญ่เนี่ยเดี๋ยวผมก็ต้องเล่าให้ฟังเพราะวันนี้มีข่าวอีกคุณมิ้น นะ ค่ะ
ว่าทางราชธรรมไล่เจ้าหน้าที่ออกเนี่ยหลายคน สิบสี่คน สิบสี่คน
ข้อหาแปลกด้วยปล่อยให้ผู้ต้องขังชายเข้าไปมีเพศสัมพันธ์กับห้องผู้ต้องขังหญิง

ก็นั่นน่ะสิครับนั่นน่ะสิครับเข้าไปได้ยังไงมันเก่งจริงๆนะฮะเดี๋ยวมาติดตามดู
คุณผู้ชมเดี๋ยวเรื่องนี้ต้องรอดูกันเพราะว่าอันนี้ก็คนสนใจอยู่เหมือนกันนะคะ
สำหรับเรื่องระเบียบเรื่องการจัดการภายในห้องขังสักครู่เดียวค่ะ ชูวิทย์ตีแสกหน้า ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการไม่หวน ชูวิทย์ตีแสกหน้า
มีเรื่องคุกมาอีกแล้วนะคุณมิ้นครับ โดนไล่ออกไปสิบสี่คน
แล้วก็ที่เพชรบุรีก็มีนักโทษหนีแหกคุก
คุกช่วงนี้นี่แหกคุกหลายที่เลยนะคะ
คนหนึ่งจับได้แล้ว อีกคนนึงยังจับตัวไม่ได้อืม
พันธุ์ตำรวจเอกณรัฐเสวตนันอธิบดีกรมราชทัณฑ์ท่านทำหน้าที่มาได้สักสองเดือนละ
ก็เปิดเผยว่าจากการประชุมเนี่ยนะ ที่ผ่านมากรมราชทัณฑ์ได้ดำเนินการนโยบาย
ตามปฏิบัติหน้าที่สามสอคือสะอาดสุจริตเสมอภาค
หนึ่งในสามนั้นก็คือสุจริตเน้นย้ำให้สังกัดกรมราชธรรมก็คือบรรดาผู้คุมต่างนี่แหละในเรือนจำ
ให้ยึดถือปฏิบัติอย่างเคร่งครัด
เขาบอกว่าเป็นข้าราชการส่วนน้อยที่มีพฤติการกระทำผิดนะฮะก็ไม่ได้นิ่งเฉย
พฤติกรรมต่างของราชการกระทำผิดวินัยกระทำการทุจริตในหน้าที่ก็มีการพิจารณาลงโทษ
ทีนี้เขาบอกว่ามีมติในที่ประชุมนะฮะหนึ่งละทิ้งราชการติดต่อกันเกินสิบห้าวันโดยไม่กลับมา
มีมติไล่ออกคืออันนี้ปกติใช่ไหม
ใช่ก็เหมือนลางาน ขาดงานไปเกินสิบห้าวันไม่แจ้งหายตัวไป
มีพฤติกรรมเรียกรับผลประโยชน์ จากการจับกลุ่มโทรศัพท์มือถือจากผู้ต้องขังแล้วส่งคืนโดยไม่รายงานผู้บังคับบัญชา
คืออันนี้ข้อสองผมขออธิบายหน่อยท่านผู้ชมก็คงจะไม่คงจะไม่ทราบเยอะนะฮะ
ผมติดคุกมาผมก็คงจะทราบแต่เพราะว่าอันนี้ก็ไม่ได้อธิบาย
คืออย่างนี้เวลาในจับมือถือได้เนี่ยในเรือนจำเนี่ยนะมันก็มีวิธีว่าจะจบตรงนี้ไหม
ถ้าสมมุติว่าจบตรงนี้ก็เคลียร์เจ้าหน้าที่นะฮะก็ถ้าเคลียร์เจ้าหน้าที่มันก็ไม่ไปถึงข้างบน
ไม่มีการรายงานไปนะจบตรงนี้ก็หมายความว่าเขายึดมือถือก็อาจจะทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ไม่เขียนรายงานไม่เขียนบันทึกการจับกุมได้
เพราะว่าถ้าถ้าบันทึกและส่งไปมันก็จะมีผลผลยังไงครับผลประการแรกเคยชั้นของนักโทษเนี่ยก็จะถูกปรับลงมาเป็นชั้นเร็วมาก
สมมุติว่าอยู่ๆเป็นชั้นเยี่ยมชั้นดีโดนจับมือถือก็ถูกปรับมาเป็นชั้นเลวมากประการที่สองก็อาจจะมีการลงโทษอื่นๆเช่นงดเยี่ยมญาติ อืมอ่า
อาจจะดูแล้วฟังไม่เรื่องใหญ่แต่นักโทษในนั้นมันถือว่าเรื่องใหญ่นะไม่ให้ไม่ให้เยี่ยมญาติเดือนหนึ่งสองเดือนสามเดือน
ก็อาจจะจะต้องไปขังเดี่ยว ความขังเดี่ยวเนี่ยเมื่อตัดการสื่อสารนะฮะของนักโทษไม่พบปะใครอยู่ในห้องแคบๆนะฮะ
เขามีห้าพันให้อย่างนั้นเลย

ถ้าเขียนมันก็ต้องมีบันทึกก็ต้องโดนเรียกไปสอบอีก

เพราะฉะนั้นก็ไปบอกญาติที่นอกคุกให้โอนให้
มีเบอร์บัญชีที่ไม่ใช่ตัวเขา

ปัจจุบันในเรือนจำเขาบอกว่ายังมีอีกเยอะ

ได้เวลาที่คลายความเข้มงวดเมื่อไหร่

นี่คือข้อที่สองที่เขาบอกว่า

ฝากเข้าบัญชีธนาคาร

อันนี้คือเงินอะไรคะคุณ คืออย่างนี้ครับ
ในเรือนจำเนี่ยก็จะมีรายได้ต่างคุณ
เช่นรายได้จากการ

ถ้าไอ้นักโทษทำ อ๋องานฝีมือพวกนั้นใช่ไหมคะ

แล้วก็เอาเงินเอาสินค้าต่าง

เอาไปขายเสร็จก็ไม่ได้เอาเข้ากองกลางหรือไม่เอาเข้าราชการ

ผมว่ามันไม่กี่บาทหรอกครับ
ส่วนมากก็จะเงินตัวนี้มันก็จะกลับไปสู่เจ้าหน้าที่
อาจจะเป็นร้านค้าสวัสดิการต่าง
ซึ่งอยู่หน้าเรือนจำซึ่งแบบบังคับซื้อ

มันซื้อไม่ได้มันก็ต้องซื้อร้านสวัสดิการ
ร้านสวัสดิการต่างเนี่ยก็มี
การสัมประธานกันที่รักมากเลย
สัมประธานนี้ถ้าใครได้ไปนี่เหมือนถูกลอตเตอรี่เลย
ก็คือสัมประธานบุหรี่นี่แหละครับนะครับบุหรี่

เนื่องจากในคุกเนี่ยบุหรี่ถือว่าเป็นหน่วยเงิน
เขาไม่ให้ใช้เงินสดก็ให้ใช้บุหรี่
สมมุติผมจะให้คนซักผ้าให้ผม

เอาบุหรี่ไปบุหรี่ไปสองซองก็เหมือนกัน
หรือเอาบุหรี่ไปสองซองไปซักผ้าให้หนึ่งอาทิตย์

ทีนี้มูลค่าของบุหรี่เนี่ยก็แล้วแต่สถานที่เรือนจำ
ถ้าเรือนจำบ้านนอกไกลมันก็คงจะถูกแล้วครับ

ครองชีพแพงในคุกมันก็แพงไปด้วย
อย่างเช่นสมมุติผมบอกว่าจะซักผ้าเนี่ย
ถ้าเป็นในเรือนจำพิเศษแดนหนึ่ง
เขาก็จะกำหนดไว้ว่าต้องมีสามซอง
โอ้โหสามซอง สามซองนะฮะ

ส่วนถ้าเป็นที่บ้านนอกก็อาจจะห้ามวลก็เรียบร้อยแล้ว
จ่ายตาม อัตภาพ ทำให้แล้วมันเหมือนกับ เศรษฐกิจของของเมืองใหญ่ๆ
เรือนจำก็เป็นไปอย่างนั้นแหละครับ
นี่ก็คือคงที่เป็นเงินผลพลอยได้
ที่ได้แล้วไม่เอาเข้าเขาก็บอกว่ามีมติไล่ออก
อันนี้ยักยอกเหมือนยักยอกไหมคุณชูวิทย์อืม เหมือนกันล่ะครับ สี่
มีส่วนรู้เห็นได้ประโยชน์จากการไม่ตรวจค้น
เจ้าหน้าที่เป็นเหตุให้สามารถลักลอบนำโทรศัพท์มือถือเข้าเรือนจำ
คืออย่างนี้ครับการตรวจเนี่ยแน่นอนครับ
คนที่จะเข้าออกคุกได้คุณมิ้นว่าใคร
นักโทษมันออกไม่ได้อยู่แล้วถูกไหมครับก็ต้องเป็นผู้คุมนะฮะ
ผู้คุมที่เข้าออกเข้ามาเอามาอาจจะพกมือถือ
แล้วก็ผ่านเข้าสถานที่ของเรือนจำ
เจ้าหน้าที่อาจจะไม่ได้ตรวจนะก็อาจจะมีความเกรงใจอาจเป็นความพักพวกกันนะ
ปล่อยให้เจ้าหน้าที่คนใดคนหนึ่งพกมือถือเข้ามา
คือโดยปกติเนี่ยมือถือเขาไม่ให้เอาเข้าแม้ว่าเป็นเจ้าหน้าที่
เขาจะมีล็อกเกอร์อยู่หน้าทางเข้าเรือนจำ
เพื่อให้เจ้าหน้าที่ต่างเอามือถือเอาของใช้ที่ห้าม
เช่นยาก็ไม่ให้เอาเข้า เหมือนกัน
ก็ให้เอาเก็บไว้ในล็อกเกอร์แล้วก็เข้ามาแต่ตัว
ทีนี้ก็คงจะไม่ได้ตรวจค้นทางเจ้าหน้าที่ก็คงจะซุกซ่อนมือถือเข้ามา
ก็ผมถึงบอกเนี่ยไอ้ที่บอกว่าปลาเข้ามามือถือหรือว่า
ซ่อนในกล่องข้าว ใช้ไอ้นู่นไอ้เนี่ย
มันน้อยมากครับ อันนี้มันง่ายกว่าเยอะฮะ อันนี้ง่ายกว่า
เพราะให้เจ้าหน้าที่ถือเข้าไปแล้วคุณมิ้นรู้ไหมมือถือเครื่องเท่าไหร่ในคุก
มีเป็นราคาด้วยเหรอคะ โอ้โหนี่ผมพูดไปแล้วคุณจะตกใจ
มันก็ขึ้นอยู่กับสถานที่เรือนจำอีกแล้วครับ
เรือนจำบ้านนอกอาจจะราคาซะไม่เท่าไหร่แต่ที่กรุงเทพเนี่ย
หรือแม้แต่เรือนจำความมั่นคงสูงเนี่ยเครื่องไปถึงล้านนะฮะ

เครื่องไปถึงล้านนะฮะเครื่องไอโฟนนี่แหละครับ
ไปถึงข้างในเนี่ยมีราคาตั้งแต่แปดแสนถึงล้านหนึ่งแล้วครับ นี่คือเอาเข้าไปเพื่อพกยาวเลยเหรอคะ ล้านหนึ่งเนี่ยนะคะ ครับก็ไปให้แล้วครับ ขายเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่เอาไปขายให้กับขาใหญ่ในคุกนะ นี่เขามีเงินขนาดนั้นเลยเหรอติดคุกเนี่ย โทรศัพท์ไว้ทำ
คุณมิ้นโทรศัพท์ไว้ติดต่อพวกสั่งงานคนมันจ่ายได้อะสั่งงานอะไรล่ะสั่งงานพวกยาเสพติดอะนะฮะแม้แต่ตำรวจเนี่ยเขาก็เคย
ค้นแล้วก็ประจบสัญญาณเนี่ยตรงที่เรือนจำนี่แหละครับ
เพราะฉะนั้นการมีโทรศัพท์เรือนจำเนี่ยเครื่องละแปดแสน
ค่าตอบแทนค่าราชการโดยทุจริตอันนี้ก็คงจะ พบเห็นได้ทั่วไปเลยล่ะ
อันนี้ยกตัวอย่างผมยกตัวอย่างให้
นะฮะคุณมิ้นรู้ไหมครับว่านักโทษแต่ละคนเนี่ย ได้ ค่า กินข้าวเนี่ย
เขาต้องให้เขาสามมื้อถูกไหมค่ะคือนักโทษเนี่ยมื้อเช้ามื้อเที่ยง
มื้อเย็นรู้ไหมว่าสามมื้อเนี่ยเขาตีมาเท่าไหร่ คุณชุวิตเคยบอกอะ
ครับมื้อหนึ่งต่อวันเนี่ยนักโทษต่อหนึ่งคนเนี่ย
ห้าสิบสองบาทนะห้าสิบสองบาทก็สหสิบสองบาท
นักโทษไม่ต้องไปกินดีหรอกนะก็เอาผักเอาเศษผักให้
เศษหมูเศษอะไรให้นะต้นทุนจริงก็อาจจะเป็นเหลืออยู่
สามสี่สิบบาทนะคุณอาจจะดูว่าไอ้สิบบาทมันจะไปได้เยอะ
ก็สิบบาทคูณวันแล้วเอาวันไปคูณจำนวนนักโทษ
ยกตัวอย่างเช่นเรือนจำพิเศษนะฮะกรุงเทพเนี่ยนักโทษ เจ็ดพัน คน
เจ็ดพัน ก็แสดงว่าคุณเอาสิบบาทเนี่ยคูณเจ็ดพันเนี่ย
คุณได้เท่าไหร่แล้ววันหนึ่งก็เจ็ดหมื่นแล้ว เจ็ดหมื่น
นะฮะเจ็ดหมื่นและสิบวันเจ็ดแสนนะฮะสามเจ็ดยี่สิบเอ็ด
ก็ไปนะเฉพาะเดือนเนี่ย เท่าไหร่แล้ว โอ้โหเยอะมากนะอื
เพราะฉะนั้นเงินจำนวนนี้ ก็ถือว่าที่เขาบอกว่า
เบิกจ่ายงบประมาณนะฮะทีนี้ข้อต่อไป
นะฮะ มีส่วนรู้เห็นและได้ประโยชน์จากการปล่อยให้ผู้ต้องขัง
ลักลอบจำหน่ายสินค้าในเรือนจำอันนี้เช่นกันครับนะฮะ อ่า
ในเรือนจำมันก็มีสินค้าที่จำกัด
คุณมิ้นคุณเป็นสุภาพสตรีคุณเป็นผู้หญิง
ถ้าคุณเข้าไปในคุกเนี่ยคุณอยากได้ชุดชะในสวยไหมนะ
ไหมอ่านะคุณอยากได้อยากได้ก็ซื้อสิอ่าอันนี้อันนี้
เท่านี้มีทำไม
ไม่มีล่ะเออนะ
โบชัวร์อุ้ยห้างเพิ่งออกมา
แป๊บเดียวก็มีแล้วคุณมีเงินเนี่ยแล้วคุณเข้าไปในคุกอะ
คุณไม่ใช้กับพวกนี้คุณจะใช้อะไร
อันนี้ฮะอันนี้คือก็สิ่งที่

ก็ห้ามแล้วครับแต่ของพวกนี้มันไม่ได้ว่ามือถือไม่ได้ยาเสพติด
มันยังเทานะบางคนอาจจะบอกว่าหนังใหม่อยากดูไหม
มันมีที่ให้ดูหนังด้วยเหรอคะ มีทีวีอย่าง เดียว เอ้า มัน ทำไมล่ะไม่มีล่ะ
เอ้าก็อาจจะมีเครื่องเล่นซีดี

เอ้าก็มีไม่ได้แต่มือถือยังมีอะ
แล้วเครื่องเล่นซีดีเนี่ยมันจะไปหนักอะไรใช่ไหมล่ะครับ
อะต่อมีอีกฮะเพราะเขาไล่ออกเยอะนะนะนะฮะ
มีส่วนรู้เห็นได้ประโยชน์จากการจำหน่ายพระเครื่อง

เพราะผู้คุมเนี่ยวันทั้งวันไม่มีอะไรทำใช่ไหม
ไม่ให้ไปไหนแล้วผู้คุมจะทำอะไรทั้งวัน
ก็เอาหนังสือพระมาแล้วครับหรือไม่ก็เอาพระมาส่องพระทั้งวัน
นี่คือคือจริงไม่น่าให้นะเหตุที่ไม่ได้ให้เพราะอะไร
เพราะมัวแต่ส่องเนี่ย แล้วจะไปเห็นอะไร มันเลยไม่เห็นอย่าง
แล้วประกอบไปเจอนักโทษเนี่ยที่มันประเภทชอบไปขึ้นบ้านคนอื่นเขา
ก็อาจจะบอกเฮ้ยพระโอ้โหหลวงพ่อนี้ถ้าขึ้นได้เอามาฝากด้วยนะ
ก็อาจจะมีการพูดอย่างนี้นะเขาก็บอกว่ามีส่วนรู้เห็นให้มาจำหน่ายพระ
เรือนจำก็ไล่ออกนะฮะนอกจากนั้นแล้วมีส่วนนะฮะ
รู้เห็นได้ผลประโยชน์จากการเก็บสวยนะ
นี่เก็บสวยนี่ในเรือนจำนะเปิดบ่อนการพนันในเรือนจำ

เปิดบ่อนการพนันอะไรเปิดได้ไหมทำไมจะเปิดไม่ได้
นะมันก็เปิดกันนะครับตะลงตารางอย่างนี้เหรอ?
มีหมดนะฮะเขาก็มีมติไล่ออกนะฮะ
รู้เห็นเป็นใจอันนี้น่าสนใจมาก
ให้ผู้ต้องขังชายลักลอบเข้าไปมีเพศสัมพันธ์กับผู้ต้องขังหญิงในแดนหญิง

แดนชายแดนหญิงมันมันแยกสถานที่กันเลยไม่ใช่เหรอ

ไม่ใช่แค่แยกแบบว่าโซนแต่มันคือคนละสถาน
แยกที่แยกตึกแยกรั้วแยกผู้คุมหญิงก็ต้อง
นักโทษหญิงก็ต้องให้ผู้คุมหญิงคุมถูกไหมครับ

ลักษณะนี้ถ้าผมเดาก็คงจะเข้าไปซ่อม

มันจะไปติดหลอดไฟเปลี่ยนก๊อกน้ำน้ำรั่วน้ำซึม
ก็ต้องใช้ผู้ต้องขังชายเข้าไปช่วยซ่อม

เฮ้ยมึงเข้าไปแล้วนะเอาเดี๋ยว

เพราะว่าเล็งผู้ต้องขังหญิงคนนี้ไว้นานแล้ว

เขาจะเขาเห็นกันเหรอคะหมายถึงว่าเขาอยู่คนละที่กันแล้วเขาจะมองเห็นกัน

เห็นกันไกลพูดกันไม่ถึงก็ใช้รหัส

จริงเหรอคะ จริงครับอันนี้ก็คือลักษณะหนึ่งนะฮะ
ผมยกตัวอย่างมาก็คือพันธุ์ตำรวจเอกนรัฐอธิบดีกรม

ก็เริ่มจะได้เข้มงวดนะฮะ

รวมทั้งไอ้พวกที่ลักลอบเอายาเสพติดมือถือเข้าไป
เรียกรับผลประโยชน์จากญาติได้อำนวยความสะดวก
ละทิ้งหน้าที่อะไรต่างเหล่านี้นะครับ

ชีวิตในคุกเนี่ยแหมมันเปิด

นี่โอ้โหติดคุกเหมือนไม่ติดเนาะเอาจริง
คือติดแค่อิสรภาพที่ไม่มีเท่านั้นเอง เอาคุณผู้ชมแล้วพักกันอีกครู่นึงก่อน ครับ
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาตีแสกหน้ากันต่อค่ะ
วิทย์ตีแสกหน้า ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการไม่หวน ชูวิทย์ตีแสกหน้า ไม่ยังสงสัยอยู่ขออีกนิดนึงได้ไหมคะครับครับ

คือในในคุกเนี่ยมันก็เล่นพนันได้ทุกเรื่องแหละครับ

จะเล่นไม่เอาเล่นไพ่ก็ได้นะ
อย่างผมอยู่ที่เรือนจำพิเศษใช่ไหม

มันก็อยู่ใกล้สนามบินดอนเมืองเช้าเนี่ย
ว่าพอเช้าขึ้นมาก็มีเครื่องบินขึ้นตลอดแหละ
ก็ถ้าเกิดผมเดาผมก็ทายว่าเครื่องบินลำถัดไป
ถ้าเป็นสีเหลืองหรือสีแดง
ถ้าสีแดงมันก็อีกยี่ห้อหนึ่งถูกไหม

ถ้าเป็นสีเหลืองคุณเสียนะถ้าเป็นสีแดงผมเสีย

นี่ก็ได้แล้ว เครื่องบินมันบินผ่านหัวมาตลอด คือมัน
คือมันเป็นความสุขมันเป็นความว่างมันคือความอะไรคุณชุวิต
ก็มันเป็นทุกเรื่องแหละครับที่ในนั้นมันเล่นกันได้

เอาได้เงินสิครับในนั้นมันก็ต้องเล่นได้เงิน

ครับคือเอาเป็นว่าทางกรมราชธรรมเนี่ยเขามี๓อย่าง
ผมคิดว่า ท่านนี้อธิบดีท่านนี้เขาเอาจริงเอาจังนะอันนี้เอาไปถึงน้องเรื่องน้องเมย์หน่อย
อ่าใช่ตอนนี้มีความคืบหน้ามา นะครับ
คือน้องเมย์เนี่ยก็ชิ้นเนื้อคือจากอวัยวะที่ส่งไปให้นิติวิทยาศาสตร์

ก็ปรากฏว่าอวัยวะภายในนั้นแช่อยู่ในฟอร์มาลีนนานเกินไป
การที่แช่อยู่นานเกินไปเนี่ยก็ทำให้สารพันธุกรรม
ซึ่งผ่านได้ส่งไปที่ผลการตรวจยังไม่เสร็จ
ใช่คือตอนแรกเขาบอกไว้ว่าวางกรอบไว้น่าจะประมาณหนึ่งสัปดาห์
แต่เนื่องจากที่ว่าอวัยวะมันแช่ในฟอร์มาลีนนานเกิน

สารพันธุกรรมซึ่งผ่านการดองน้ำยาฟอร์มาลีนมีการเสื่อมสลายมาก
การตรวจวิเคราะห์รูปแบบสารพันธุกรรมจึงทำได้ยาก
จำเป็นต้องใช้น้ำยาสกัดสารพันธุกรรมแบบพิเศษ
และต้องดำเนินการวิเคราะห์อย่างรอบครอบ
จึงยังไม่สามารถสรุปสาเหตุในการเสียชีวิตได้ในขณะนี้
ทีนี้ทีนี้เขาบอกว่าสาเหตุในการตรวจชิ้นเนื้อยังไม่เสร็จเนี่ย
เนื่องจาก ตั้งต้นตรวจสอบว่าอวัยวะที่นำมาจากโรงพยาบาลพระมงกุฎเนี่ย

ตรงตรงก็คือเป็นของน้องเมย์จริง
แต่ปรากฏว่าน้ำยาสกัดสารพันธุกรรมแบบพิเศษ
ที่สำนักนิติวิทยาศาสตร์ใช้ตรวจนั้นเนี่ย

และยังรองบประมาณในการจัดซื้อ

ก็เลยกลายเป็นว่ายังคงต้องรอต่อไป

ท่านทางพอท่านบอกว่า
จะสามารถจะได้ผลก็ต้องใช้เวลาหน่อย

น้องเมย์เนี่ยไม่ได้สุขภาพไม่ดี
เป็นเด็กที่ร่างกายแข็งแรง
ก็เริ่มมีข่าวแพร่มมาแล้วว่า
จะเป็นการซ่อมโดยที่ไม่หยุด
จนทำให้หนักเกินไป

ทางครอบครัวเขาบอกว่าเขามีข้อมูลนะครับ
คุณพิเชษคุณแหม่มที่เป็นพ่อแม่นะฮะแล้วน้องเมี่ยง
เขาบอกว่าไอ้พวกนี้ยังไม่ขอเปิดเผยจะเก็บไว้ใช้ในชั้นศาลต่อไป ค่ะอื
ผมก็คิดว่าอย่างที่ผมพูดมาเราพูดกันมาหลายวันนะ
เรื่องการทำลงวินัยซึ่งรุ่นพี่ต่าง
หรือว่าบรรดาทหารตำรวจก็บอกมันจำเป็นต้องมี
แล้วเรื่องอย่างนี้มีกันทั่วโลกนะผมก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าทั่วโลกมันก็มี
แต่มันไม่มีประเภทความแข็งของระบบรุ่นพี่รุ่นน้องนะแบบประเทศไทยนะ
ประเทศไทยมันมีความเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องมาก
พอมากปุ๊บเนี่ยตัวนี้มันก็จะทำให้การดำรงวินัยเนี่ย
ไม่ได้เป็นไปอย่างเสมอภาคเท่าเทียม
เพราะว่าเป็นรุ่นนี้ก็มีพวกนี้
ตรงนี้อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งซึ่งทุกคนก็พยายามที่จะพูดแล้วก็พยายามที่จะของเงียบไว้ก่อน
แต่คุณมิ้นผมว่าเราน่าจะไปดูในโรงเรียนเตรียมทหารหน่อยนะ

เขาควรจะให้เข้าไปผมเรียนตรง

พวกเรานี่แหละเป็นสื่อที่ควรจะเข้าไป

ไหมครับเพราะต่อไปเนี่ยเด็กอายุเท่าไหร่เองสิบหกไม่เกิน
สิบแปด จะเข้าไปเรียน ยัง เป็นเยาวชนอยู่เลย
เยาวชนอายุน้อยมากนะฮะสิบหกถึงสิบแปดเนี่ยและการเปลี่ยน
บางคนอาจจะมีครอบครัวเป็นทหารตำรวจนะ
อาจจะมีวินัยอาจจะต้องรู้แต่บางท่านเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็น
แล้วลูกแต่ละคนเมื่อสอบเข้าไปได้เนี่ยพ่อแม่เขาภูมิใจจะตาย
เมื่อเข้าไปโรงเรียนเนี่ยต้องไปเป็นยังไงจะอยู่ยังไงจะทำลงวินัยแบบไหน
เข้าไปดูเข้าไปตรวจสอบทุกรายละเอียด

เขาจะถือว่าเป็นการภายในอะไรอย่างนี้เปล่าคุณชุวิตเขาชอบบอก เปิด
เปิดเผยโปร่งใสตรวจสอบได้นั่นคือสิ่งที่ผมคิดว่าทางโรงเรียนเตรียมทหารเนี่ย
ควรจะควรจะทำครับเพื่อความสบายใจของบรรดาพ่อแม่นะฮะ
อย่างนี้คนที่ไปส่งเนี่ยคุณมิ้น

ดังนั้นผมคิดว่าวิธีที่ดีของโรงเรียนเตรียมทหารไม่ใช่จะเงียบนะฮะ

ต้องเปิดเผยครับแล้วก็เชิญสื่อมวลชน
เชิญเราก็มาดูเลยนะว่าเป็นยังไงอยู่กันยังไงอาบน้ำยังไงกินข้าวยังไง
ผมก็ต้องติดต่อทางนายกสมาคมล่ะครับนายกสมาคมโรงเรียนเตรียมทหาร
อุปนายกอะไรต่างให้ไปคุยกับท่านผู้บัญชาการนะฮะโรงเรียนเตรียมทหารอะไรต่าง
แล้วมีโรงพยาบาลไหนคือโรงพยาบาล
ที่เวลามีปัญหาต้องส่งไปที่ไหนกองแพทย์กองพันธุ์อะไร
ผมจะเข้าไปดูให้ต้องควรจะให้เข้านะ
ถามว่าจะให้ไม่ให้แล้วก็ต้องดูอยู่ที่ดุลพินิษฐ์ของท่าน
รอดูวันนี้คุณชุวิตประกาศออกรายการแล้วนะคะว่าอยากขอเข้าไปดู
ครับต้องไปดูฮะทีนี้อีกเรื่องหนึ่งก็อย่างที่พระพยอม
ที่ผมเคยพูดไว้นะวันก่อน
คือชาวบ้านเนี่ยมีโฉนดที่ดินนะเอาสตางค์ไปซื้อมานะแบบพระพยอมนี่แหละนะ
เอาสตางค์ไปซื้อมาไปโอนกันที่กรมที่ดิน
เจ้าหน้าที่โอนกันให้เรียบร้อยถูกต้องตามกฎหมายเซ็นกันปั๊ม
มีจ่ายค่าธรรมเนียมจ่ายค่าภาษีนะโฉนดตกเป็นชื่อของเรา
กลับไปบ้านนอนกอดโฉนดอยู่ สามปีสองปี ปรากฏว่ามีโฉนดจริงมาอีกครับ
กรณีเดียวกับพระพยอมครับท่านซื้อที่แปลงนี้มาเนี่ยก็จำนวนเงินไม่ใช่น้อยนะครับ
ไร่เดียวตั้งสิบล้านซื้อมาตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อย

เมื่อซื้อมาก็ไม่รู้หรอกครับแต่หลักการง่ายที่ผมอยากจะแนะนำให้ท่านผู้ชม
ต้องระวังไว้คือโฉนดนี้ หลังเนี่ยข้างหลังโฉนดเนี่ยจะมี เขาเรียกสารบบทะเบียน
เขียนไว้ว่าใครเป็นเจ้าของใครโอนให้ใคร
ถ้าเป็นชื่อแรกเนี่ยอันตราย
ความหมายผมก็คือโฉนดใบนี้
เป็นชื่อของนางวันธนา
และนางวันธนาก็โอนให้พระพยอมเลย

นั่นน่ะสิครับก่อนหน้านางวันธนาเนี่ย

อันนี้คือสิ่งที่ผมสามารถจะแนะนำได้

แต่ปรากฏว่าชื่อคนนี้เป็นชื่อคนแรกเลยนะอยู่
อยู่ไม่เคยรับโอนมาจากใคร

ถ้าเป็นผู้มรดกอะไรแบบนี้ก็จะมีชื่อ
มีครับมีหมดหรือว่าเราไปโอนขายโอนซื้อจำนองมาไหม
ไม่เคยมีเลย ไม่เคยมีเลย อันนี้แปลกอันนี้แปลก
คือนางวันธนาเนี่ยผมดูโฉนดของพระพยอมแล้ว แล้วผมก็บอกท่านว่าท่านนะ ท่านซื้อมาจาก วันธนาเนี่ย อ่า
โดยที่นางวันธนานี่เป็นชื่อแรกเลย เออมือแรกเลย มือเดียวอย่างนี้
ซึ่งโดยปกติเนี่ยถ้าเป็นรถยนต์กลับดีใช่ไหม เออรถยนต์นี่มันมือแรกเลยรถยนต์อะ ดี
ที่ดินด้วยความที่มันอยู่มานาน แล้วไง ที่ดิน มือแรกนี่ไม่ดีนะครับ
เพราะที่ดินมือแรกเนี่ยก็เป็นที่ต้องสงสัยว่าเอ๊ะงั้นนางวันธนาเนี่ยได้โฉนดแปลงนี้มาได้ยังไง
ถูกไหมครับถ้าเกิดเป็นซื้อหมู่บ้านอันนี้อีกเรื่องหนึ่ง
เขาก็ต้องเป็นชื่อแรกถูกไหมครับถ้าเป็นบ้านใหม่
แต่อันนี้เป็นที่ดินเก่าแก่ในสมัยก่อนเนี่ยมันจริงมันต้องโอนมาจากชื่อคนนั้น
โอนมาให้คนนี้รับมรดกมีการซื้อมีการขาย
หรือมีการกำหนดจำนองแบงค์นู้นแบงค์นี้
สิ่งต่างเหล่านี้เนี่ยจะเป็นประวัติบันทึกอยู่ในสาระบบหรือหลังโฉนด
เพราะฉะนั้นเวลาซื้อเนี่ยสามารถดูได้ครับ
ว่าก่อนที่จะตกถึงมือนางวันธนาเนี่ยเป็นใครมาก่อนชื่อข้างบนนั้นเป็นใคร
แต่ปรากฏว่าโฉนดที่พระพยอมได้มาเนี่ยนางวันธนาเป็นมือแรกเลย
แล้วถ้าสมมุติเราเกิดเปิดไปเจอข้างหลังแล้วว่าเป็นมือแรก
เราจะตรวจสอบต่อจากนั้น ได้ครับ
ยังไงคะ สามารถตรวจสอบที่ที่สำนักงานที่ดินได้เลยเพราะเราก็อยู่ตรงนั้น
นางวันธนาเนี่ยได้มาโดยการครอบครองปรปัก
ครอบครองปรปักก็คือการครอบครองอย่างเปิดเผย

แล้วก็สามารถที่จะไปร้องศาล
และสารก็จะสั่งไต่สวนโดยการเรียกให้กับเจ้าของที่ดินเดิม
มาปรากฏตัวปรากฏว่าเจ้าของที่ดินเดิมไม่มา
ต่อมาก็มีการเสียภาษีอะไรถูกต้อง

วันธนาก็เลยไปร้องและขอออกโฉนดเป็นชื่อตัวเอง

สัญญาซื้อขายมีระบุไว้เลยครับว่านางวันธนา
ได้ที่ดินมาโดยการครอบครองปรปัก
ตรงนี้แหละครับที่เป็นจุดที่เราจะต้องระวัง
เพราะการครอบครองปรปักก็แสดงว่าได้โฉนดแปลงนี้มา

ใช่ครับอย่างนี้ก็พระพยอมเนี่ย

ส่วนใหญ่เราไม่รู้เห็นเป็นเอกสารราชการแถม
ยังทำธุรกรรมตรงที่สำนักงานที่ดิน
เราก็คิดว่ามันน่าจะถูกต้อง

ไม่ได้หมายความว่าจะได้ถูกต้องทุกอย่าง
เพราะต่อมาเนี่ยพระพยอมเนี่ย

แต่ต่อมายศโฉนดที่ถือนี่ถูกยกเลิก

มีโฉนดใบใหม่ที่เป็นเจ้าของ
มาครับเพราะทายาทเก่าเนี่ยเขาร้อง

แล้วก็ออกโฉนดใบใหม่ขึ้นมา

อ๋อแล้วผมเชื่อว่าคุณผู้ชมชาวบ้านอีกหลายคนเหมือนกัน

อย่าให้ช่องว่างกฎหมายพวกนั้นมาเอาเปรียบเราได้

เวลาที่เราต้องไปทำธุรกรรมจะซื้อที่ดินซื้อคอนโด

เราจะได้มีความรู้ไว้เข้าใจเรื่องกฎหมายไว้
จะได้ใช้ชีวิตได้อย่างปลอดภัยไม่โดนใครเอาเปรียบด้วยนะคะ
วันนี้หมดเวลาของชุวิตตีแสกหน้าแล้วลาไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีค่ะ